วัยรุ่นกลุ่มนี้นัดเคลียร์ปัญหากันครับ

มันมีทั้งเสียงระเบิดดังมีทั้งไฟลุกท่วม

ลูกศรชี้ตรงนู้นนะฮะแล้วเหมือนจะเห็นว่ามีเปลวไฟลุกด้วยนะครับ
ปาระเบิดขวดใส่คู่อริครับแล้วไฟลุกท่วมรถมอเตอร์ไซค์รวมทั้งไฟคลอกคนเนี่ยเจ็บสาหัสด้วยนะครับกลุ่มวัยรุ่นปาระเบิดขวด
หลังจากนั้นครับคนก่อเหตุก็พากันหลบหนีไป
ในขณะที่คนเจ็บนั้นรอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ

บริเวณหน้าตึกแถวแห่งหนึ่งในซอยเขาน้อย
หมู่ที่สิบที่บางละมุงจังหวัดชนบุรี

พวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันเป็นกลุ่ม
นัดไปเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับคู่อริ
คู่อริเนี่ยมีชื่อกลุ่มครับคุณขวัญคุณผู้ชม

นั่นฝั่งคู่อรินะมาตาโต้เนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาประมาณ เจ็ดถึงแปด คัน
มาถึงยังไม่ทันได้คุยไม่ทันได้เคลียร์ครับ
กลุ่มนู้นปลาระเบิดขวดใส่แล้วไปถูกรถมอเตอร์ไซค์
จนกระทั่งไฟลุกท่วมก็คือที่มาของภาพวงจรปิดตรงจุดนี้
หลังจากนั้นไฟเนี่ยมันไปไหม้ถูกร่างของเพื่อน
บาดเจ็บอีกด้วยก่อนที่ฝั่งคนก่อเหตุ
จะพากันหลบหนีไป นี่นะฮะสภาพของคนเจ็บนะ

ทีนี้คุณขวัญคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกับการแก้แค้นเอาคืนใช่ไหมครับ ค่ะ
ก็ต้องตามต่อนะส่วนของคนเจ็บเนี่ย
เท่าที่ลองเช็คข้อมูลแล้วจำภาพนี้ได้ไหมฮะ
ภาพเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มกว่า
สิงหาคมสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งจะเล่าไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณคิงอันนี้ใช่ที่บริเวณชายหาดป่ะ?
ริมหาดพัทยาที่มีวัยรุ่นสองกลุ่มตีกัน
นักท่องเที่ยวที่เขานั่งริมหาดชิลตอนกลางคืนวิ่งหนีตายโอละหมาน

เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
กลุ่มผู้บาดเจ็บเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เมื่อสัปดาห์ก่อน
ก่อเหตุเอาปืนไปไล่ทำร้ายคู่อาริริมหาดพัทยา
นี่ จังหวะนี้ที่มีคนตกใจถ่ายคลิปร้องไห้กลัว เนี่ยนะ

แล้วก็มีคนเจ็บที่ไปนอนพงาบพงาบอยู่ริมถนน
มือนี่ยังใส่สนับมืออยู่เลยแล้วไปเจอปืนปากกาตกอยู่ที่ปลายเท้า

ใครจะไปคิดว่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เอ้าเกิดเรื่องอีกแล้ว
แล้วเป็นกลุ่มที่มีความเชื่อมโยงกันด้วย
เหตุการณ์นั้นเจ็บสาหัสสองคนและนักท่องเที่ยวก็แตกตื่นตกใจกันไปหมด
นี่คือเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ตัดภาพมาเหตุการณ์ล่าสุดช่วงประมาณสัก กลางดึกคืนที่ผ่านมา
นี่ฮะไม่รู้ว่าจะเป็นกลุ่มนั้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาเอาคืนหรือไม่อย่างไร
ตำรวจสภหนองปลือครับรู้ตัวผู้ก่อเหตุหมดแล้ว
เนื่องจากว่าทางฝั่งของคนเจ็บเขายืนยัน
ตัวบุคคลชัดเจนว่าใครเป็นใคร
อยู่ระหว่างการตามตัวฝั่งคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

ท้าทายกันของวัยรุ่น
กลุ่มท้าทายกันไปท้าทายกันมาก็เลยนัดกันมาคุยมาเคลียร์
แต่สุดท้ายเหตุการณ์บานปลายครับทะเลาะกัน
ปาระเบิดขวดใส่เลยครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นั่นเอง
ใจเย็นๆครับ ดูสินี่
สัปดาห์ติดแล้วนะเนี่ยอาทิตย์หน้าหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วนะครับ